มาดูกันอีกหนึ่งเรื่องราวความคืบหน้าครับก็คือการปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพล
การดำเนินนโยบายแบบนี้เองเนี่ยต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

ช่วงแรกเนี่ยพฤศจิกาธันวาเป็นการสำรวจข้อมูล
จากนั้นครับมกรากุมภาเนี่ยเป็นการรวบรวมรายชื่อแล้วก็ตรวจสอบ
มีนาเนี่ยเริ่มตรวจค้นกวาดล้างแล้วก็เอาจริงเอาจัง
ล่าสุดนี้ผบตรบอกว่าอาจจะมีรายชื่อของพลตำรวจ
ถึงสี่นายเข้าไปมีส่วนเอี่ยวด้วยกับกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ครับ พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
ก็พูดถึงการปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศนะครับ ยอมรับว่าได้รับรายชื่อข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ
ที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอิทธิพลแล้ว ในเบื้องต้นพบว่ามีตำรวจ สองร้อย นายครับ ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล
และในจำนวนนี้มีพลตำรวจสี่นายด้วยกัน
ซึ่งเรียกเข้ามาพูดคุยเรียบร้อยแล้ว

แต่จากข้อมูลนั้นพบว่าเข้าข่ายฐานความผิดทั้ง สิบหก ข้อที่วางกรอบเอาไว้
ซึ่งจากนี้ไปก็จะดำเนินการเอาผิดทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญานะครับ
ขณะเดียวกันปฏิเสธว่านโยบายการปราบปรามผู้มีอิทธิพลของรัฐบาลนั้น
ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมือง
เนื่องจากว่ามาตรการนี้ออกมาได้ระยะหนึ่งแล้ว
โดยคาดว่าจะเห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนในสัปดาห์หน้าครับ

คือผมก็ยังไม่ได้ไปสัมผัสร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
ก็คงจะเห็นเป็นรูปธรรมอาทิตย์หน้านะครับเพราะ
นี้ผมให้เขาส่งรายชื่อมาที่ ยังคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ
อาทิตย์หน้าคงจะมีมีบ้างครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ได้ดำเนินการปราบปราม

รายชื่อกลุ่มผู้มีอิทธิพลนั้นผู้บัญชาการเหล่าทัพ
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รวบรวมค่ะ

ทั้งในส่วนของทหารและตำรวจเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย
เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดมั่นใจ

ก็ไม่ไม่ต้องห่วงอะห่วงอะไร

ทหารก็มี ในราชการเนี่ย มี
มันไม่รู้ราชการหรือเปล่าผมไม่ได้ดูแต่มี

เบื้องต้นนี่เราได้มีการดำเนินการไปแล้ว ก็ตาม

แหมทำไมจะไปถามอย่างเงี้ย
ก็ทำไปแล้วก็เห็นอยู่แล้วก็ทำไปแล้ว

วันนี้เขาก็เข้าในพื้นที่ทุกพื้นที่
นอกจากนี้นะคะมีรายงานด้วยว่ารายชื่อผู้มีอิทธิพล
ที่ถูกส่งมาอย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล

ดำเนินการตรวจสอบมีกว่า หกพัน รายชื่อ
ประกอบด้วยหัวคะแนนนักการเมือง
นักการเมืองท้องถิ่นตำรวจทหาร
รวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐอื่นๆด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามบทสัมภาษณ์
ครับของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แบบเต็มๆนะครับ
สนุกกันต่อนอกจอปรากฏข้อความด้านบนมุมจอแล้ว
สามารถดาวน์โหลดกันได้ฟรีทุกระบบครับ